ความอบอุ่นของครอบครัวปุณกันนั่นเองนะคะ

แต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ยเก้าปีแล้ว

เติมความหวานให้กันตลอดเลยนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะคุณกบแล้วก็คุณบลุ๊กนะคะ
มีโมเมนต์สุดน่ารักภายในครอบครัว
มาให้เหล่าแฟนคลับได้กดไลค์กดแชร์กันเรื่อยเลยล่ะค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องความหวานของทั้งคู่นะครับ
บอกเลยว่าระยะเวลาอย่างที่บอกไปว่าใช้ชีวิตคู่กันมานะฮะ
สู่ปีที่เก้าแล้วก็ยังไม่ลดความหวานลงไปค่ะ
ฝ่ายหญิงได้โพสต์ข้อความครบรอบวันแต่งงานผ่านไอจีส่วนตัวสุดน่ารักเลยนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่บลุ๊กกลับดึกค่ะเข้ามาจุ๊บลูกแล้วก็พูดว่า
พี่บลูก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนจุ๊บแม่หนึ่งที
แล้วก็พูดว่าเก้าปีแล้วได้ลิงมาสองตัว
คุณกบก็ถามคุณบลุ๊กว่าแล้วคุ้มไหมล่ะ
ตอนเดินออกไปก็ได้ยินเสียงตอบมาเบานะคะบอกว่าคุ้มครับ
นี่แหละค่ะคู่ของเราไม่หวานเท่าไหร่แต่ก็ยาวไปนะคะ
สุขสรรค์วันครบรอบแต่งงานเก้าปีค่ะ
อดีตแฟนละครแห่งวิกหมอชิดก็เข้ามาคอมเมนต์
ชมในความน่ารักของทั้งคู่กันเพียบเลยนั่นเองนะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะก็ใช้ชีวิตสามีภรรยาอยู่เคียงข้าง
สร้างครอบครัวกันมาระยะเวลาไม่แพ้คู่แรกเหมือนกัน
สำหรับอดีตนักร้องแล้วก็พิธีกรสาวนิน่าสุธิตา
แล้วก็พี่แบงค์พัชระนั่นเองนะคะ
คุณแม่นิน่าก็ได้โพสต์ภาพวันแต่งงานพร้อมกับข้อความเรียบเหมือนกันว่า
ครบรอบเจ็ดปีแล้วตามมาด้วยภาพครอบครัวสี่คนพ่อแม่ลูก
พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยแล้วก็มีแคปชั่นว่า
หน้าห้องเดิมที่พ่อกับแม่แต่งงานกันเราชอบมายืนถ่ายรูปกันตรงนี้แหละนะคะ
แต่ว่าตอนมากันตั้งแต่สองคนสามคนจนวันนี้กลายเป็นสี่คนแล้ว
ภาพมันอาจจะออกมาไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอก
ไฟมันส่องหัวอยู่แต่ไม่รู้ทำไมดูแล้วมันอบอุ่นหัวใจยิ้มทุกที
เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นสุดเลยนะคะ

เพราะว่าพี่แบงค์เองก็มาอ่านเรื่องราวข่าวเศรษฐกิจ

เป็นคุณพ่อที่แสนอบอุ่นแบบนี้